ทั้งสองท่านต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ

เพราะว่าคุณย่าทวดนะคะอายุหนึ่งร้อยแปดปี
ท่านเปิดเผยเคล็ดลับออกมานะคะ
คุณย่าทวดท่านนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ลับคือทานอาหารสุกทั้งหมด
ไม่ทานอาหารดิบและชอบทานปลาตัวเล็ก
อ๋ออาจจะมีแคลเซียม

คุณยายสุธาสิริจันทร์อายุหนึ่งร้อยแปดปี
อยู่กับลูกหลานในตำบลหมากแข้ง
เทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
เล่าความหลังให้ทีมข่าวเราฟังอย่างอารมณ์ดี

บ้านเกิดอยู่ที่โกสุมพิสัยมหาสารคาม
หลังจากแต่งงานแล้วย้ายไปกับสามี
ไปทำงานตามจุดต่างในภาคอีสานหลายจังหวัดเลย
แล้วสุดท้ายมาปักหลักอยู่ที่อุดรธานีจวบจนปัจจุบัน
มีลูกเจ็ดคนหญิงหกชายหนึ่ง
บอกว่ามีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหาร

เวลาคนที่แบบสุขภาพดีแข็งแรงเราก็จะถามนะ
กินอะไร กินอะไรสวยกินอะไร แข็งแรง เออกินอะไร อะ
ขอบคุณค่ะที่ชี้บันไดนี้กินอะไรสวยนะคะ

คุณยายตอบว่าชอบกินข้าวเหนียวกับน้ำพริก
ไม่ชอบกินปลาใหญ่แต่ชอบกินปลาตัวเล็กปลาซิลปลาสร้อย
ที่สำคัญไม่กินปลาดิบคนอีสานบางท่านทานปลาดิบไงคะ
แล้วบอกว่าการบีบมะนาวใส่แล้วปลามันเปลี่ยนสี
บอกว่ามันสุกแล้วมันไม่สุกนะคะ
มันแค่เป็นสีเฉยนะคะ
คุณยายบอกว่าไม่ทานปลาดิบปลาร้าเดี๋ยวก็ต้องต้มให้สุกเหมือนกัน

นางปาริดามณีกุลหลานของคุณย่าทวดสุธาบอกว่า
ทุกคนในครอบครัวช่วยกันดูแลย่าทวดเป็นอย่างดี
ภาพรวมถือว่าคุณย่าทวดสุขภาพแข็งแรง

มีเหนื่อยบ้างเป็นไปตามวัย

เลิศยกนิ้วเลยจำเหตุการณ์ต่างได้อย่างแม่นยำ
ร้อยกว่าปีเนี่ยนะยังจำได้หมดเลย
ส่วนที่พื้นที่อุดรธานีเฉพาะคุณย่าสุธาเท่านั้นหรือที่อายุเกินร้อย

มีย่าทวดถิ่นชาติคำอายุมากกว่าอีกอะหนึ่งร้อยสิบสองปี
อยู่บ้านโนนสาวเอตำบลและอำเภอสร้างคอม
มีหลายท่านเลยท่านต่อไป
ย่าทวดใครศรีศรีสร้อยพร้าวอายุหนึ่งร้อยห้าปี
อยู่บ้านน้ำเที่ยงตำบลหินโงมอำเภอสร้างคอม
คุณย่าทวดอิ้นวันนพันธ์อายุหนึ่งร้อยหกปีอยู่ในบ้านดุง
นอกจากนี้มีย่าทวดอีกสองท่านนะคะอยู่ในอำเภอชัยวาน
ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงส่วนใหญ่เคล็ดลับเหมือนกันเลย
ชอบทานปลาแล้วก็ผักต่างเป็นประจำ
แล้วส่วนใหญ่ที่ได้สัมผัสได้พูดคุยมา

น้ำพริกปลานะคะผักสดอารมณ์ดีมีความสุข
แล้วก็คนโบราณจะชอบทำสวนทำสวนทั้งวัน
ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
แล้วที่สำคัญส่วนใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะอากาศดี อากาศดี